ไหนก็ไหนขออีกโรงพยาบาลหนึ่งได้ไหมคะ

คือลักษณะคล้ายกันคือคนที่ไปใช้บริการที่โรงพยาบาล
เขาก็ตำหนิการทำงานของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล
ทั้งเรื่องของการให้บริการทั้งเรื่องของคำพูดเหมือนกัน
กรณีนี้เนี่ยเป็นที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะคะ
คือมีคนไข้ที่เขาไปรออยู่แถวหน้าห้องฉุกเฉิน
มีผู้ชายมีอายุคนนึงอะค่ะ
โวยวายโวยวายอยู่หน้าห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล
โวยวายเจ้าหน้าที่เรื่องของการให้บริการ

เดี๋ยวไปดูคลิปนี้ก่อนแล้วก็จะเล่ารายละเอียดเพิ่มเติมให้ฟังนะคะ

ก็มีคนที่เขาอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ

คุณพี่ผู้ชายที่ใส่เสื้อเชิดแขนสั้นเนี่ยค่ะ

ทำไมเจ้าหน้าที่ดูแลคนไข้เหมือนหมูเหมือนหมา
เขาก็ต่อว่าใหญ่นะคะด้วยความโมโห
คนที่ถ่ายคลิปเขาก็พูดนะคะ

บุรุษพยาบาลบอกให้ผู้ชายที่อยู่ในคลิปเนี่ย
เข็นคนไข้ซึ่งเป็นญาติที่นอนอยู่บนเตียงเนี่ยให้เข็นเองเนี่ยบอกว่าให้เข็นเองเขาก็เลยโวยวายว่า

คลิปนี้เขาก็ไปเผยแพร่กันในโลกโซเชียลนะคะ

คนก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์
หลายคนที่ไปใช้บริการไปรักษาที่โรงพยาบาลนี้
เขาก็มาให้ข้อมูลกันเยอะเลยอะค่ะ

อยากจะให้ผู้บริหารระดับสูงลงมาดูแลบ้าง
จะได้รู้ว่าประชาชนที่เขาไปใช้บริการเนี่ยเขาเดือดร้อนยังไงบ้าง เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลที่ทำดีด้วยความ
เต็มใจนั้นก็มีก็ขอให้กำลังใจส่วนเจ้าหน้าที่ที่ไม่ดีก็ต้องถูกต่อว่าถูกตำหนิก็ต้องแก้ไขปรับปรุง
คนเห็นเหตุการณ์ได้ให้ข้อมูลในเพจ
เสียงประชาชนคนภูเก็ตนะคะ
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสี่ทุ่ม
จนถึงห้าทุ่มสี่สิบหกนาที
ของวันอังคารที่สิบเอ็ดกันยายนที่ผ่านมาค่ะ
คือครอบครัวของคุณลุงที่อยู่ในคลิปเนี่ย

ญาติเขามีอาการชักหมดสติ
คนที่เขาไปให้ข้อมูลเขาบอกว่าเขาเห็นอยู่นะว่า
อาการของญาติคุณลุงคนนี้ก็น่าเป็นห่วงจริง
เพราะดูไม่ได้สติจริงหน้าซีดปากแห้ง
แต่ทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลปล่อยให้คนไข้คนนี้
นอนรออยู่หน้าห้องฉุกเฉิน สิบถึงสิบห้า นาที

คนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังแบบนี้
แล้วญาติของคนไข้คนนี้ค่ะเขาก็ไปทำเรื่องเอกสาร
พอกลับมาเจ้าหน้าที่นำคนไข้เข้าห้องฉุกเฉินไปแล้ว
แต่ประเด็นก็คือพยาบาลที่อยู่หน้าห้องฉุกเฉิน
ซึ่งเป็นคู่กรณีกับคุณลุงที่อยู่ในคลิปอะนะคะ
ห้ามญาติเข้าไปในห้องฉุกเฉิน
แต่ญาติเขาบอกว่าห้ามญาติเข้าไปได้ยังไง
เพราะคนไข้ไม่มีสติแล้ว
จะถามประวัติยังไงจะถามอาการยังไง
ก็ต้องให้ญาติเข้าไปบอกข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่ในห้องฉุกเฉินสิ

ใช่เพราะคนไข้หมดสติไปแล้วถ้าไม่มีใครเข้าไปด้วย
คุณจะรู้ได้ยังไงว่าคนไข้ที่หมดสติเนี่ยไปทำอะไรมา
อาการเป็นยังไงเป็นใครมาจากไหนอายุเท่าไหร่มีประวัติยังไง

คนที่ให้ข้อมูลเขาก็เล่าให้ฟังนะคะว่าตัวเขาเองเนี่ยพาแฟนไปตรวจอืม

เจ้าหน้าที่ก็มาตรวจแฟนเขา
แต่ก็ปล่อยให้คนไข้นอนอยู่เฉยจริง

ใช่ปล่อยจริงปล่อยอยู่แบบนี้ค่ะ
ทีนี้คุณลุงแกก็เลยย้ำกับทางพยาบาลนะว่า
ขอเข้าไปหน่อยขอเข้าไปหน่อยขอเข้าไปในห้องฉุกเฉินหน่อย

พยาบาลได้ยินตั้งแต่รอบแรกแล้วด้วย
แต่ทำนิ่งทำเฉยเหมือนกับไม่ได้ยิน

ตามที่คนเขาเห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังนะ

ก็นิ่งทำเหมือนไม่ได้ยินทำเหมือนไม่ได้ยิน
พอรอบที่ห้าพยาบาลคนนี้ทำหน้าไม่พอใจ

พยาบาลคู่กรณีก็เถียงขึ้นมาว่า

พยาบาลข้างเอามือปัดป้องกันไว้ทัน

เขาเล่าให้ฟังว่าเขาเห็นเหตุการณ์ลักษณะนี้ประมาณนี้ค่ะ

ถ้างั้นก็ให้เข็นกันไปเข็นไปกันเอง

ไปเองแบบนี้ทำไมดูแลคนไข้เหมือนหมูเหมือนหมา

อันนี้เป็นมุมของคนที่เขาถ่ายคลิป

เดี๋ยวมีมุมของทางโรงพยาบาลเขาชี้แจง
ใช่ค่ะเพจเสียง
ประชาชนคนภูเก็ตเขาก็โพสต์ข้อความนะคะว่า

ความเห็นของคนที่ไปรับบริการที่โรงพยาบาลนี้

ขาดตกบกพร่องเรื่องของการให้บริการ
กิริยาท่าทางน้ำเสียงไม่สุภาพ
คนส่วนใหญ่ก็ไม่พอใจการให้บริการของทางโรงพยาบาล
สิ่งที่โพสต์อยากจะให้โรงพยาบาลได้รับรู้เรื่องราวเหล่านี้
เพราะนี่คือเสียงสะท้อนของประชาชนที่ไปใช้บริการ
อยากให้ยอมรับว่าปัญหามันมีจริง
ปัญหามันมีมานานแล้ว
สิ่งต่างที่โพสต์ไปอยากจะให้เป็นแรงผลักดัน
กระตุ้นให้โรงพยาบาลใส่ใจกับปัญหาให้มากยิ่งขึ้น
นำปัญหาเหล่านี้ไปปรับปรุงแก้ไข
เสริมสร้างจัญญาบันด้านการให้บริการให้ดีขึ้น
เพื่อให้เป็นที่น่าพอใจของประชาชนให้มากขึ้น
อันนี้เป็นมุมของผู้ใช้โรงพยาบาล
วชิระภูเก็ตที่เขาไปใช้บริการนะคะ ครับ
โรงพยาบาลก็ต้องชี้แจงคุณภาค ภูมิใช่ครับ
วันนี้ช่วงสักเวลาประมาณ

ช่วงสักเวลาประมาณบ่ายสามโมง
ที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตค่ะ
ก็มีการตั้งโต๊ะแถลงเลยนะคะ
นายแพทย์วีรศักดิ์หล่อทองคำรองผู้อำนวยการ
ฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลวัชิระภูเก็ตนะคะ
มีฝ่ายบริหารมีพยาบาลที่เกี่ยวข้อง

เกิดขึ้นจากกรณีที่ญาติผู้ป่วยคนหนึ่งไม่พอใจ
การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล
เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันที่สิบเอ็ดกันยายนที่ผ่านมา

กล้องวงจรปิดของทางโรงพยาบาลด้วยนะคะ
ตั้งแต่ช่วงแรกของเหตุการณ์ อ่า
จากมีการต่อว่าเจ้าหน้าที่แล้ว
มีภาพญาติของผู้ป่วยทำร้ายเจ้าหน้าที่พยาบาล
เคาน์เตอร์หน้าห้องฉุกเฉินด้วย
อันนี้เป็นมุมของทางโรงพยาบาลที่เขาเปิดออกมา

แล้วก็ญาติของผู้ป่วยอะค่ะ
เดินเข้าไปหาเจ้าหน้าที่ที่หลบเข้าไปในห้องฉุกเฉิน
เพื่อที่จะไปทำร้ายเจ้าหน้าที่อีกรอบหนึ่งด้วย
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเขาพยายามจะห้าม

ยังไม่พอคุณลุงคนนี้ยังจะตามเข้าไปในห้องฉุกเฉิน

ซึ่งเขามีภาพจากกล้องวงจรปิดมายืนยัน
แล้วก็ภาพนี้ทางโรงพยาบาลบอกว่าไม่ได้เผยแพร่ในโลกโซเชียล
โรงพยาบาลก็เลยออกมาเปิดให้ดูว่ามันมีอีกมุมนึงนะ

รองผอโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตเขาบอกว่า
คลิปภาพนี้ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลจริง
คุณลุงที่อยู่ในคลิปเป็นญาติของผู้ป่วยคนนึง
ซึ่งเป็นผู้ป่วยผู้หญิงอายุสามสิบห้าปี
เขาไปรับการรักษาในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล
ญาติให้ประวัติว่าผู้หญิงคนนี้เขานั่งดื่มสุรา
กับญาติญาติแล้วอยู่ดีก็มีอาการเกร็ง
พอมาถึงโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่ก็รับตัวจากรถ
ก็คือเอาเปรย์ไปรับนะคะซึ่งญาติขับรถไปส่ง
ทางโรงพยาบาลมีการคัดกรองที่หน้าห้องฉุกเฉิน
ส่งผู้ป่วยผู้หญิงคนนี้เข้าไปในห้องฉุกเฉิน
แต่ประเด็นที่มีปัญหาก็คือ
หลังส่งผู้ป่วยคนนี้เข้าไปในห้องฉุกเฉินแล้วอะค่ะ
ญาติก็ไปทำบัตรผู้ป่วย
พอญาติกลับมาจะขอเข้าไปในห้องฉุกเฉิน

เพราะเจ้าหน้าที่เขาบอกว่ามีญาติเข้าไปแล้วคนนึง

เป็นผู้หญิงคือผู้ป่วยเป็นผู้หญิง
แล้วก็มีญาติที่เป็นผู้หญิงเข้าไปแล้วคนนึง
แต่คุณลุงที่อยู่ในคลิปเนี่ยไม่ยอมจะขอเข้าไปอีกคนนึง
ก็เลยเถียงอยู่ที่บริเวณจุดคัดกรองหน้าห้องฉุกเฉิน

สาเหตุที่ไม่ยอมให้คุณลุงเข้าไปในห้องฉุกเฉินอีกคน
เพราะว่าในห้องฉุกเฉินคนเยอะมาก
มีผู้ป่วยวิกฤตที่เป็นสีแดงคือวิกฤตหนักประมาณสี่คน

แล้วก็ผู้ป่วยเขาอยู่ในภาวะวิกฤต

เขาต้องทำการรักษาผู้ป่วยวิกฤตคนอื่นด้วย
แล้วก็มีภาพเนี่ยเห็นไหมนี่ก็ที่เขาเอามาเปิดเผยว่า
ลุงก็พยายามวิ่งเข้าไปเหมือนจะไปทำร้ายเจ้าหน้าที่เขา

ก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทางโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตบอกว่า
ญาติไม่พอใจแต่ว่าญาติก็ใช้กำลังกับเจ้าหน้าที่ด้วยเหมือนกันนะ

แต่ภาพที่ตบหน้าเจ้าหน้าที่มันไม่ได้เป็นข่าว

แต่เป็นภาพที่อยู่ในกล้องวงจรปิดของทางโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
แล้วเจ้าหน้าที่ที่เขาถูกตบหน้าเนี่ยเขาก็ไม่ได้ตอบโต้อะไร

แต่ญาติของผู้ป่วยก็ยังจะพยายามเข้าไปในห้องฉุกเฉินเพื่อทำร้ายต่อ
คือเหมือนกับจะยกเก้าอี้ฟาดเจ้าหน้าที่คนนี้ด้วยซ้ำอะค่ะ

เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลคนอื่นก็ห้ามไว้
ตอนนี้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลที่ถูกทำร้ายร่างกายเขาไปแจ้งความนะคะ
ดำเนินคดีกับคุณลุงที่อยู่ในคลิปแล้วด้วย

แล้วเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลคนนี้เขาก็หยุดงานสามวัน
เพราะว่าต้องฟื้นฟูสภาพจิตใจด้วย
จากการตรวจสอบประวัติเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลรายดังกล่าว
ก็ไม่มีเรื่องของการถูกร้องเรียน
กรณีที่ปฏิบัติหน้าที่ไม่เหมาะสมอะไรด้วย
ลองฟังเสียงการแถลงชี้แจงหน่อยนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ญาติรู้สึกไม่พอใจที่เจ้าหน้าที่เนี่ย ไม่ให้เข้าไปในห้องฉุกเฉินก็เลยเกิด การใช้วาจาที่ อย่างที่เราเห็นคลิปนะครับกำลังกับ
ส่วนกรณีที่มีการบอกว่าเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล
ถ้อยคำไม่เหมาะสมผู้จาไม่เหมาะสมนะคะ
ทางโรงพยาบาลบอกว่าเดี๋ยวจะมีการสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริง
เรื่องของคำพูดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก็ยินดีรับฟังข้อมูลจากคนที่อยู่ในเหตุการณ์ทุกคน
จากเหตุการณ์นี้ก็ยอมรับว่าปัญหาเกิดขึ้น
เพราะว่ามีปัญหาเรื่องของการสื่อสาร
อาจจะล้มเหลวด้านการสื่อสารระหว่างเจ้าหน้าที่กับผู้ป่วย
ระหว่างเจ้าหน้าที่กับญาติของผู้ป่วย
โรงพยาบาลบอกว่าก็จะน้อมรับปัญหาที่เกิดขึ้น

ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ขึ้นอีก

ว่าลุงก็ใช้ความรุนแรงไป

คือเรื่องที่เกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้เนี่ย

ในมุมของเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็มีน้อย
หมอพยาบาลเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายในโรงพยาบาล
ประชาชนก็เยอะในการเข้ารับการรักษาพยาบาล
ถ้าจะบอกว่าถ้าอยากได้รับการบริการดี
ก็ไปเข้าโรงพยาบาลเอกชน
แต่ประชาชนก็ไม่ได้มีสตางค์แบบนั้นทุกคน

ก็ต้องก็ต้องมีความหนักแน่นพอ

ในการที่จะรอความเครียดที่เกิดขึ้น

จากคลิปนี้หลายคนก็เลยไปแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมว่า
ก็เห็นแค่คลิปตอนที่เขาสดผ่านทางเฟซบุ๊ก
ก็ไม่รู้หรอกว่าก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้หรอกว่าในห้องฉุกเฉินเกิดอะไรขึ้น

พยาบาลที่เป็นคู่กรณีกับคุณลุงที่อยู่ในคลิปค่ะ
ก็เคยพูดจาไม่ดีใส่เขาเหมือนกัน

อันนี้คนที่เคยไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลนะ

ก็บอกว่าหลายคนเจอแบบนี้แต่ไม่ได้ไปร้องเรียนอะไรไง
เรื่องมันก็เลยเงียบเรื่องมันก็เลยจบไป

นี่แหละฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น